รอบนี้เหมือนน้ำท่วมแล้วถล่มชาวนาโดยเฉพาะ

เอาไปขายต่อราคาก็ฮวบจากห้าเท่าเหลืออยู่เท่าเดียวอีกเหมือนกันฮะ
เจ็บปวดหัวใจแทนกับเหตุการณ์นี้
โดนโรงสีกดราคาข้าวเปลือกครับ
ชาวนาตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เอาข้าวเปลือกมาตากแดดตากแดดให้แห้งที่สุด
เท่าที่จะสามารถทำได้แล้วค่อยขาย
อย่างลุงทองทศศูนย์กลางอายุห้าสิบสี่ปี
มีไร่นาเนี่ยสิบสี่ไร่ปลูกข้าวหอมมะลิอย่างดีเลย
ลูกข้าวหอมมะลิอย่างดีปีนี้เนี่ยกล่าวว่าจะได้ราคาค่อนข้างดี
แต่ไปมาเจอสถานการณ์น้ำฮะน้ำท่วมมาก็ต้องรีบเกี่ยว
รีบเกี่ยวคือถ้าไม่เกี่ยวมันก็ตายคาที่ไปเลย
ไม่เหลืออะไรเลยเอาล่ะร่องเรือท้องแบนเกี่ยวข้าวออกมาได้
ผลผลิตจากที่ควรจะได้สักเก้าสิบกระสอบ
เหลือเพียงสี่สิบกระสอบ
และในบรรดาสี่สิบกระสอบหากนับละเอียดหน่อย
เป็นหลักกิโลกรัมควรจะได้สักกิโลละสิบห้าบาทสิบหกบาท

เพราะมีความชื้นเหลือแปดบาทเก้าบาทเท่านั้นเอง

ไซต์ของสมาคมโรงสีข้าวก็อธิบายนะ
เรื่องของราคาข้าวแต่เขามีกฎหมายอยู่แล้ว
เขามีกฎชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าเข้าเปลือก
มีความชื้นขนาดไหนขายไม่ได้ราคาแต่ดูนี่สิ
ขยุ่มออกมาเนี่ยโอ้โหแทบจะเปียกชื้นติดมือมาเลย
ดังนั้นราคาไม่ดีเข้าใจได้เลยฮะ
แต่ที่ตอกย้ำความชอกช้ำของชาวนา

หมอแหลปแพนด้าบอกโอ้โหพูดแล้วเห็นภาพเลย
หมอแหลปแพนด้าบอกราคาข้าวเปลือกต่อกิโลกรัมนะ
มันมีราคาถูกกว่าบะหมี่กึ่งอีก

เราขายข้าวซื้อบะหมี่กึ่งยังไม่ได้เลยนะฮะ

แต่นี่คือไม่เท่ากับราคาบะหมี่กึ่ง
เพราะราคากิโลหนึ่งควรจะสักเก้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทสิบหกบาท
ตอนนี้อาจจะเหลือสักประมาณห้าบาทหกบาทยังไม่ถึงเลย
ราคาข้าวถูกถ้าเทียบกับปั๊มน้ำมัน
ตอนนี้ปั๊มน้ำมันกิโลละเก้าบาทสิบบาท
โอ้โหเห็นไหม เออมันมันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่คือความชอกช้ำระกำใจที่หมอแลบแพนด้า เห็นไหม ค่ะ

หมอแลปแพนด้าก็สามารถที่จะแชร์ได้ทุก ๆ เรื่องเหมือนกัน
เอาเรื่องนี้มาช่วยแชร์ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าเออน่าเห็นใจจริง
หน่วยงานไหนมีส่วนเกี่ยวข้องต้องรีบพุ่งเข้าไปให้การช่วยเหลือก่อน

เพราะสมมุติขายตามเต็มราคานะได้แค่ค่าปุ๋ยคืนมา
รอบนี้เข้าเนื้อเต็มแล้วมันจะมีผลสืบเนื่องไปถึงปีหน้าด้วยซ้ำ
น่าเห็นใจชาวนาเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ครับ
โดยงานไหนล่ะที่รับผิดชอบกระทรวงเกษตรไหม
กระทรวงพาณิชย์ไหม ใช่ไหมคะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะดูแลหน่อยนะคะ ด้วยกัน